คุณผู้ชมใครที่คิดว่าโอ้โหชีวิตทุกวันนี้มันอยู่ยากจังเลย
มันลำบากจังเลยอยากให้รับแรงบันดาลใจจาก สองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
เขาเป็นผู้พิการทางสายตาเอาง่ายคือตาบอดทั้งคู่
แต่เขาไม่เคยย่อท้อนนะคะนี่เขาเปิดบ้านเป็นร้านรับนวดแผนไทยอืม
นี่ค่ะนวดชั่วโมงละร้อยนะคะสามีภรรยาคู่นี้คือ
นายสายทองคำใบวัยหกสิบหกปีกับนางลำดวนพริ้งเพราะวัยหกสิบสามปีค่ะ
อยู่ในบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ในตำบลตากุก
ทั้งคู่ก็ไม่มีทายาทก็ดูแลกันและกันมาตลอดนะคะ
เพื่อคนตาบอดเขตห้วยขวางที่กรุงเทพตั้งแต่ยี่สิบปีก่อน
จนสามารถนวดคลายเส้นนวดกดจุดแล้วก็นวดคลายกล้ามเนื้อได้นะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่รับจ้างนวดอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในเมืองสุรินทร์
แต่สุดท้ายก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจใช้พื้นที่ว่างใต้ถุนบ้านที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการนวดแผนไทยนี่แหละ
ทำเป็นร้านนวดตั้งชื่อว่าลำดวนนวดแผนไทย
คิดค่าบริการชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ด้วยความที่เป็นพื้นที่ห่างไกลอะค่ะ
ลูกค้าก็เลยน้อยเดือนนึงมีไม่เกินสี่คนเองอะค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เห็นใจนะคะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อย
เพิ่มจากการช่วยเหลือตามระเบียบของรัฐทั้งเบี้ยผู้พิการ
ยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คือรวมกันแล้วเนี่ยเขาได้กัน สามพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปหาคุณสายทองกับคุณลำดวน
เขาก็บอกว่าพอลงไปถึงพื้นที่นะตกใจเลยพี่อุ๋ย
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะแข็งแรงดีแล้วก็ทำทุกอย่างแบบคล่องแคล่วว่องไวมากเหมือน
เหมือนมองเห็นทุกอย่างเลยค่ะเนี่ยแกปูผ้าปูเตียงยกฟูกอะไรกัน
สถานที่พร้อมให้บริการนวดกับแซคด้วยนะ
บอกว่าไหนขอลองฝีมือหน่อยดีกว่าอยากไปนวดพอดีเลยกำลังเมื่อยหลัง
คือก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณลำดวนก็คือฝ่ายภรรยาเนี่ย
ตาบอดตั้งแต่เกิดเลยนะคะส่วนฝั่งสามีคุณสายทองเนี่ย
ตาบอดตอนเป็นเด็ก เขาบอกว่าสองคนนี้พบรักกันที่โรงเรียนสอนคนตาบอด
ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ตกลงอยู่กินครองรักกันมานานถึง ยี่สิบ ปี
ฝั่งสามีบอกว่าชอบภรรยาเพราะเป็นคนอารมณ์ดีจิตใจดีรักหมารักแมว
ก็เลยตกหลุมรักค่ะนี่บ้านบ้านเขามีสองชั้น

เดินขึ้นข้างบนได้แบบคืออาจจะชินแล้วด้วยนะคะ
คือเดินขึ้นได้คล่องแคล่วเลยค่ะเหมือนมองเห็น
เหมือนคนปกติทั่วไปเลยจริงจริงส่วนทางฝั่งภรรยาก็กวาดบ้านได้คล่องแคล่วเหมือนกัน
ก็ถามว่าพี่รู้ได้ไงว่ามันสะอาดแล้วอะ

งานบ้านโอ้โห ไม่เป็นปัญหาเลยนะ

เตาแก๊สทอดปลาหยิบมีดหั่นของทำกับข้าวได้ทุกอย่าง
อันนี้น้ำปลา อันนี้ซอส
อันนี้เกลือ อันนี้ชูรส อันนี้น้ำตาล อันนี้พริกผงค่ะ
อันนี้มีดค่ะ อันนี้อันนี้มีดค่ะ อันนี้มีดค่ะ
แสดงว่าเราจับได้หมดเลยอันนี้คืออะไรอ่าจับยาย ฮะ
อันนี้คืออะไร พริกผง อ่า พริกผงจ้ะ ค่ะ
อันนี้คืออะไร เกลือจำได้หมดเลย อันนี้นะเกลือจ้ะ
จำได้ค่ะ อารมณ์ดีจริงจริงนะคะอะแซ็คบอกว่าเนี่ยผมเมื่อยมากเลย
ปวดหลังปวดช่วงหลังช่วงไหล่
ไม่รู้ว่านั่งรถนานจากการไปทำข่าวหรืออะไรขี่หลังแซ็กบอกอย่างนี้
แซ็กไปทำข่าวผีด้วยเหรอ นี่นี่นี่ คุณสายทองเขานวดให้
หลายคนก็บอกไงว่าเอ๊ะแล้วเขานวดยังไงอยากเห็นน่ะ ครับ
แบบจะกดจุดถูกไหมยังไงโอ้โหแซ็กบอกว่าฟินมากอืม
ตรงจุดผ่อนคลายสบายตัวสุดเหมือนเวลาเราไปรวดไปนวดร้านแผนไทยแบบดังเลยอะ
ครับ แซ็กก็เลยถามว่าลูกค้าเยอะไหมก็รู้มาว่าคือพอดีหมู่บ้านมันอยู่ในที่ห่างไกลหน่อยอะ
ลูกค้าก็เลยไม่เยอะมากแต่ก็สู้นะไม่ยอมแพ้ค่ะ
มันไม่ได้ไปจดมาจุดนี้ก็โอ๊ย เขาหัวหน้าสมาคมก็เอาไปทิ้ง
เขาก็มาเราก็ไปอยู่กับคนนู่นอุตรดิษฐ์ลำปางลำพูนนู้นแหละ

ใช้ชีวิตกันยังไงในบ้านทั้งที่เรามองไม่เห็นเราก็

เคยอยู่เคยไปก็ชินหมดค่ะ

ต้องไปให้ได้ค่ะไปเมืองไปอะไรนี้

ย่อท้อชีวิตบ้างมาดูชีวิตเรา ก็ยังไงล่ะ

ใครอยากอุดหนุนแวะไปได้เลยนะครับ
ใครอยู่ใกล้แวะไปได้เลยจริงนะคะ

นัดก่อนได้เลยเนี่ยโทรไปแจ้งตาม

เปิดนวดกันเนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้า

ค่าบริการชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ

คือคนตาบอดเนี่ยเขาได้รับการเรียนการสอนมา